มาติดตามประเด็นข่าวข่าวเย็นไทยรัฐกันเลย

สามีเนี่ยหึงภรรยาก็เลยฆ่าบีบคอ
จากนั้นเนี่ยหลบหนีไปหาลูกชายที่จังหวัดราชบุรี
แล้วก็สำนึกผิดเลยยอมเข้ามามอบตัวนะคะ
แต่ว่าก็สารภาพว่าก่อนที่จะหนีไปเนี่ยก็บอกกับน้องชายเอาไว้เหมือนกันว่า
ฆ่าภรรยาแล้วแล้วก็ฝังเอาไว้ที่สระท้ายหมู่บ้าน
คือแจ้งเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็คนที่ทราบข่าว
เขาก็เลยไประดมค้นหาจนทำให้พบศพค่ะ
ชาวบ้านจำนวนมากพากันมามุงดูขณะที่ตำรวจสภศรีขอรภูมิ
จังหวัดสุรินทร์และกู้ภัย ช่วยกันขุดดินบริเวณสระน้ำขนาดใหญ่ และน้ำก็แห้งแล้วเนี่ยนะคะ
อยู่บริเวณท้ายหมู่บ้านทุ่งรูงห่างจากหมู่บ้านประมาณเจ็ดร้อยเมตร
ก่อนที่จะพบศพนางเมาแก้วสว่างอายุ สี่สิบสี่ ปี ก็นำขึ้นมาเพื่อทำการตรวจสอบนะคะ
บอกว่ามีคนร้ายเดินทางไปมอบตัวคือนายสมเด็จแก้วสว่างอายุ หกสิบสอง ปีค่ะ
แล้วก็บอกสาเหตุรายละเอียดที่กระทำลงไปเนี่ย
แล้วก็ไปฝังดินไว้ที่สระน้ำที่กำลังจะแห้งท้ายหมู่บ้านดังกล่าว
พอได้รับแจ้งเรื่องก็เลยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบ
ตามพิกัดที่แจ้งมาแล้วก็พบสระน้ำขนาดใหญ่นี้นะคะ
ความลึกถึงก้นสระเนี่ยประมาณสามเมตรแต่น้ำมันแห้งแล้ว
ที่ก้นสระน้ำพบหน้าดินคล้ายกับเพิ่งขุดแล้วก็เพิ่งฝังกลบบางอย่าง

พบศพนางเมาเนี่ยถูกฝังลึกประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
ก่อนนำศพส่งโรงพยาบาลสุรินทร์เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
จากการสอบถามไปทางน้องชายของผู้ก่อเหตุเขาเล่าว่า
นายสมเดชผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นพี่ชาย
บอกน้องชายนะคะว่าฆ่าภรรยาแล้วเพราะความหึงหวง
เกรงจะไปมีชายคนใหม่

พี่ชายขับรถกระบะมาที่บ้านน้องสาวถามหาจอบ
พอได้จอบแล้วก็ขับรถออกไปค่ะ
จนกระทั่งนี่แหละมาขุดพบศพของพี่สะพ้าย
ทางตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาสารภาพนะคะ
ว่ามีปากเสียงกับภรรยาแล้วก็เลยบีบคอจนเสียชีวิต
จากนั้นนำศพใส่รถกระบะไปฝังดินท้ายหมู่บ้าน
และขับรถไปจอดทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลสังขะ

เดินทางต่อไปหาลูกชายที่จังหวัดราชบุรี

เลยให้ลูกชายพาเข้าไปมอบตัวกับตำรวจค่ะ